เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปพบกับสองร้านขนมที่พลิกชีวิตได้
ด้วยการสร้างจุดขายที่ไม่เหมือนใครจนสามารถเพิ่มรายได้พร้อมปลดหนี้ได้เป็นล้าน
จากนั้นจะพาไปพบกับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจของผู้ชายคนนี้
ที่ใช้โอกาสจากสิ่งของที่มีอยู่ในมือให้เป็นประโยชน์
จนปัจจุบันกลายเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เต่าเหยียบโลกที่สร้างรายได้หลายร้อยล้านบาทต่อปี
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ พี่ก้องพี่ก้อง อ้าวทีมงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน กินนะครับ
สิงกันมา ยังยัง ยังไม่ให้พวกเรากินบ้างอีก พิธีกรยืนดูกันตาปิบ ยัง เออ

ไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ
เศรษฐีป้ายแดง

มาวางตรงหน้าเราเยอะแยะแบบนี้ครับ

แค่มีขนมอยู่ข้างก็อุ่นใจ

นึกนึกนึกนึก

ด้วยความที่ว่าร้านขนมไทยมันมีเยอะ
ผมก็เลยลองเอามามาวางไว้ตรงนี้บอกเลยว่าอบอุ่นหัวจิตหัวใจได้ทานไป
รักหมดใจแน่นอน วันนี้เป็นธีมที่แบบสีสันมากมากเลย
เพราะมีทั้งแบบกุ้ยช่ายหลายสีขนมครกหลากสีแบบนี้นะคะ
บอกเลยว่าขนมครกเนี่ยมันเป็นขนมของคนรักกัน อืมทำไมครับ
มันข้ออะไรครับ คอรอกอคนรักกันไหมล่ะ ก็ได้ อันนี้จากที่ไหนมุกเนี้ย
ในเฟซบุ๊คเหมือนกัน มุกนี้ผ่านผ่านไปเลยอะ
ไปไกลไกลเลยครับผม ไปไกล เรื่องของเรื่องร้านธรรมดาเนี่ย
ผมไม่เอามาแน่นอน อ่าแล้วอันนี้พิเศษยังไงครับ
ผมว่ามาที่กุ้ยช่ายก่อนคือเป็นกุ้ยช่ายเจ็ดสีท่าน้ำนน
ที่เรื่องลือชื่อดังค่ะร้านนี้ขายดีมาก
คุณลองเดาได้ไหมว่าปั้นอย่างนี้
เขาขายได้วันละกี่ก้อน สักพันลูกก็เหนื่อยแล้วนะ
โอ้น้อยไปเป็นหมื่นหมื่นหมื่นลูก
อะไรที่ทำให้ร้านกุยช่ายร้านนี้ขายดิบขายดีถึงขนาดนี้
เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันกับพี่อ้อมท่าน้ำนนท์ครับ
ตรงนี้ ถ้าเราคิดว่า
เราจะค้าขายเนี่ยเราต้องมีความอดทนต้องสู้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

หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเออถ้าเห็นลูกค้าว่าถ้าลูกค้าบอกโอเคนะ
โอเคพอได้แล้วนะเราก็มีกำลังใจขึ้นมาแล้ว
พยายามจะแบบปรับปรุงขึ้นเรื่อยเราจะไม่หยุดอยู่กับที่
เราต้องปรับปรุงให้อร่อยให้อร่อยให้อร่อยขึ้นเรื่อยค่ะ
หน้าร้านตรงนี้คือรับสำหรับลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้าน แต่ว่าถ้าเป็น pre-order นี่คือเรา
เราก็จะรับสำหรับออเดอร์ที่เยอะๆไม่ถึงห้ากล่องอย่างเงี้ย
คือจะรับตรงนี้ได้แต่ถ้าจะเอาแบบเยอะรับไปแบบไปขาย
หรือว่าจะรับแบบว่าไปเลี้ยงไปจัดเลี้ยงอะไรอย่างนี้
ก็ต้องโทรบอกเราล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วเราก็จะจัดให้ลูกค้าตามเวลา
ถึงเวลาเขาก็จะมารับตามเวลาที่เรากำหนดให้นะคะ มันก็จะได้ของกลับละไปค่ะ
วันหนึ่งก็ปกติก็ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ลูกค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบช่วงมีงานหรือว่าช่วงออกบูธออกอาการอะไรเงี้ย
ก็อาจจะเป็นหมื่นกว่าลูก กล่องหนึ่งเราจะมี สิบสอง ชิ้นนะคะ ก็ขายอยู่ สามสิบห้า บาท
เกือบสามสิบปีที่ป้าขายกุ้ยช่ายนึ่งมานี่นะคะ พอเราได้สูตรกุ้ยช่ายนึ่งมาแล้วเนี่ย
เราก็รู้สึกว่ามันจะมีงานขึ้นมาเยอะกุยช่ายทอดเราก็จะจะหยุดไว้ก่อน
เพราะว่าถ้าเรามาจับจุดตรงนี้ตรงเป็นกุยช่ายนึ่งแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะขั้นตอนมันจะเยอะ
แล้วมันจะจุกจิกทำจุดตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะให้ของออกมาแบบอร่อยที่สุด
หรือว่าใช่มันม่วงหรืออะไรก็

เราก็จะบอกลูกค้าว่าเป็นเมนูพิเศษ
ชื่อก็คือต้องเป็นแค่เจ็ดไส้พอ

เวลาเราอยู่ตัวแล้วของเราอร่อยแล้ว

แล้วลูกค้ามาชมอย่างนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเรา

โอ้ย เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมทีมงานของเรา สุดยอด

ขายได้วันละเป็นหมื่นลูก

เขาขายชุดหนึ่งสิบสองลูก

พี่ป้องคิดเร็วมากหัวสมองพี่อย่างกับเครื่องคิดเลข

คิดเอง มากสมองดี นี่คิดเองนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร อะไรเขาผูกไม่ให้ตรงนั้น

และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้กุ้ยช่ายที่นี่อร่อย

กุ้ยช่ายที่นี่เขาทำแบบวันต่อวัน

ทุกอย่างที่ใช้ทำเป็นไส้ขนมกุยช่ายเนี่ย

ใครที่อยากจะชิมพิกัดนะ
อยู่แถวท่าน้ำนนเลยล่ะครับ
หรือสอบถามได้ตามข้อมูลที่ขึ้นให้

พี่กินเลยอ๋อ

รู้สึกเลยว่าเผือกเน้นหอมเผือกธรรมชาติแล้วก็เผือก

ชาติแบบกุ้ยช่ายเลยค่ะความนุ่มของแป้งด้วยแป้งเขาจะนุ่ม
สองไส้ผ่านไปเดี๋ยวผมลองกินบ้างได้เลยดี

เอาไปที่ขนมครกก่อนเดี๋ยวคงได้กลับมากินเนาะ

มันน่ากินน่าทานจริงเลยนะบอกเลยนะครับว่า
สามารถปลดหนี้ได้เป็นล้านครับ
ซึ่งก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าการขายขนมครกเนี่ยนะครับ
สามารถปลดหนี้เป็นล้านได้จริงหรือไม่

เป็นเจ้าของแบรนด์ขนมคกยกถาดละมุนละมัยนะคะ
ขนมครกยกถาดละมุนละมัย

ขายขนมครกหน้าตาคล้ายพิซซ่า

เราจะมีขายตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ

แล้วก็เป็นยกถาดหน้าแน่น หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
จะเป็นขนมครกยกถาดหน้าแน่นที่คล้ายหน้าพิซซ่านะคะ
แล้วก็จะเป็นการแต่งหน้าแบบแต่งวันเกิด
หรือว่าตามเทศกาลตามลูกค้าสั่งอะค่ะ

เคยขายสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามถาดค่ะ

แล้วก็จะเป็นหนี้นอกระบบอีกแสนกว่าบาท
หนี้บัตรเครดิตแสนกว่าบาทหนี้ของเราจะอยู่ที่
ประมาณล้านเศษใช้เวลาปลดหนี้ประมาณแปดเดือน

ก่อนเริ่มที่เราจะมาขายขนมคกยกถาด

วันหนึ่งก็ขายได้แค่วันละห้าร้อยหกร้อยบาท

ก็เลยคิดว่าอยากจะทำยังไงให้ขนมครกเราเนี่ย

เล่นเยอะเราอยากทำขนมคกที่คนซื้อไปแล้ว

เริ่มคิดไอเดียจากที่ว่าวันนั้นบังเอิญ

เราก็เลยลองแต่งหน้าพิซซ่า

ครั้งแรกกับการทำได้ออเดอร์วันแรกเลยแปดถาด
พอคนที่ซื้อไปเขาก็เป็นอย่างที่เราคิดก็คือ
พอโพสต์ปุ๊บก็จะมีออเดอร์เป็นกระแส

พอคนเริ่มสั่งก็เริ่มขายดีติดตลาดไปเรื่อยอะค่ะ

พอมันดังก็จะเป็นแบบเป็นแม่ค้าฮิ้วมา
เจ้าเดียวบางวันร้อยกว่าถาดก็มีค่ะ

เราได้มาจากการที่เราปรับปรุงเองค่ะ

ทำสูตรแล้วก็ปรับสูตรชิมอยู่ที่บ้านนะคะ

แป้งตัวไหนทำแล้วแข็งรสชาติเป็นยังไง
ตัวไหนเหมาะที่จะมาทำสูตรของเรามากที่สุด

ตอนนั้นลูกค้าบ่นมากว่าแป้งแข็งมาก
มันกินไม่อร่อยมันไม่เหมือนขนมครกนี่คือสิ่งที่
เราได้จากลูกค้าคอมเมนต์มาบ่อยมาก
ก็ทำไปอยู่อย่างนี้ค่ะไปได้แค่ตลาดนัดละที่

เราจงตัดสินใจว่าถ้าเราไม่ปรับ

ที่เราต้องย้ายตลาดอยู่เรื่อย

รอบนี้คือเราพักแล้วก็ให้คนรอบข้างชิม

เราก็เลยมาเช่าร้านตรงนี้ค่ะ

อันดับแรกเลยนะคะคือแป้งบางแล้วก็กรอบ

คือทานเข้าไปคือกะทิจะฉ่ำมาก
เทคนิคของเราหลักเลยคือหนึ่งการร่อนแป้ง
ของเราเนี่ยแทบจะไม่ใช้น้ำมันเช็ดเบ้าเลย

คือมองเห็นภาพลูกค้าคือโต๊ะตรงเนี้ย

ดีใจมากค่ะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะขายขนมคกได้เยอะขนาดนี้
แล้วก็คนจะลุมซื้อได้เยอะขนาดนี้ค่ะ

ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวโพดขายยำ

บทเรียนที่เราได้ที่เราเจ๊งส่วนใหญ่

อย่างเช่นลูกชิ้นร้านนี้คนซื้อเยอะมากเลย

สุดท้ายลูกค้ามีจำนวนเท่าเดิมแต่ร้านเพิ่มขึ้น

มันก็ทำให้ยอดตกกันทุกร้านนะคะ
ถ้าเราขายเหมือนคนอื่นมันไม่มีจุดแตกต่าง
ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จสิ่งแรกที่คิดได้ก็คือ

นอกจากแตกต่างจากหน้าตาแล้วรสชาติของเราต้องแตกต่างด้วย
ร้านของเราอยู่ที่สมุทรสาครนะคะ

สนใจอยากสั่งซื้อนะคะสั่งไปได้ในเพจนะคะ
ละมุนละมัยอาชีพพารวยค่ะ
อยากจะฝากถึงคนอื่นที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ
นะคะ คือถ้าเราตั้งใจมีเป้าหมาย

เวลาเราล้มเรารีบยืนค่ะเราจะได้

หนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมขอ เก่งมากๆค่ะ

งั้นเดี๋ยวผมเล่าต่อก็ได้นะ เออมันดีอร่อยใช่ไหม คือดีมาก

คือชิสานะครับยังบอกกับเราอีกว่า

ขายไม่ถึงปีปลดหนี้ได้ถึงล้าน
แถมยังมีรายได้ที่มันล้นหลามจน

เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เอากิน เชิญค่ะเชิญ

สอบถามกันได้ตามข้อมูลที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะ

โอเคครับขอบคุณมากครับ

ช่วงหน้าเศรษฐีป้ายแดงของเรายังมีเรื่องราวดีๆรออยู่
ครับผมเดี๋ยว ต่อเลย

โอ้ยอะไรอะเฮ้ย

อู้อีกแล้ว อยู่ไหนพี่ อ้ำ ให้คุณผู้ ชมรอได้ไงนี่

ค่ะดูสิ เอาเออมา
เมื่อตะเกียขึ้นลิฟต์มาครับโอ้โห
ไม่ไหวกินตลบอบอวนมากเลยครับ

เป็นกลิ่นเต่าของผมเองนี่แหละครับ

แค่นี้ผมว่ามันเล็กไปไม่พอหรอกครับ
ครับ เอาไม่อยู่ผมมีตัวช่วย

เข้าไปจมูกพัง มาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะ

ลองดิเอาเอานี่นี่ไม่เหม็นใช่ไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คุณผู้ชมครับ ของจริงของจริง ผมคอเลยผมคอเลย เรื่องจริง
นี่กินเต่าไม่ใช่เรื่องตลกจริงเพราะถ้าใครเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย
เป็นผมผมก็เครียด ใช่มันเป็นภาระให้คนอื่นด้วยนะ
นะฮะรักแร้เปียกนะฮะผมว่าเรามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะครับ
แม่มีตัวช่วยค่ะเรื่องกลิ่นเต่าต้องคนนี้เลยค่ะ
ขอเชิญเฮียเต่าคุณสมชายจันทิพย์วงศ์นะคะ จากเต่าเหยียบโลก
เชิญค่ะสวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขายขายกันอย่างนี้เลยเหรอครับ
เปล่าครับผมผมมีอุปกรณ์ตัวช่วยครับผม มีอุปกรณ์ตัวช่วยเหรอ
ใช้ต้องมีปี๊บแล้วก็ขี่มอไซค์ไปส่งตามร้านเสริมสวย
เอาขอชมหน่อยฮะเฮียนี่ นี่ครับ เรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับผม ค่ะ อันนี้ดูจากสภาพแล้วเหมือนกับใช้งานมากี่สิบปีแล้วเนี่ย
สิบห้าปีเต็ม สิบห้าปี นะฮะ สิบห้าปีเต็ม โอ้โห นี่ เต็ม ทำไมเฮียถึงเก็บหีบ
เราเคยลำบากมาก่อนอันนี้คือเครื่องมือหากินแล้วเราต้องอนุรักษ์ไว้
แล้วเมื่อก่อนเห็นเฮียเล่าว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วยังไงครับวิธีการขายในตอนนั้น
วิธีการขายของผมก็คือจะขับมอไซค์

เจอมาทุกสถานการณ์

ที่ผมไม่อยากจำแต่ว่ามันมันไม่เคยลืม
สองคนนั่งคุยกันครับนะฮะอ่าผู้หญิงอ่าช่างเสริมสวยก็ยืนทำผมอยู่
ครับผมก็เข้าไปสวัสดีแล้วก็เสนอสินค้าพอพูดเสร็จปุ๊บอืม
ผู้ชายที่นั่งคุยที่เคาน์เตอร์ครับเขาเดินไปที่ประตู
เปิดประตูแล้วชี้หน้าออกไป อืม ทำไมเขาต้องโกรธเราด้วยล่ะครับ
คือเขาอาจจะไม่ไม่อยากให้แฟนเขามายุ่งหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ไม่อยากให้ขายของ อ๋อมาชี้หน้าเฮีย ไล่เฮียให้ออกไป ก็เป็น ของเฮียที่จำไม่ลืมเลย
แต่นั่นมันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เฮียใช่ไหมถูกต้องฮะ
คือเราก็ผมอาจารย์ผมสอนว่าไงมา อ่าบุคคลใดก็แล้วแต่ยิ่งมีความทุกข์มากเท่าไหร่
ครับ จะกลับกลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นเท่านั้น นะ เฮ้ย
แรกการขายเป็นยังไงครับครั้งแรกได้เงินมาห้าร้อยบาท
ถือว่าดีไหมฮะในตอนนั้น ก็ภูมิใจดีใจว่ายังมีคนที่
ลองใช้สินค้าเราครับเพราะสินค้าเราไม่มีใครรู้จัก
มาเริ่มขายดีตอนไหนคะเฮียครับก็คือหลังจากนั้นสิบปี

อยากให้เราเอาสินค้าเต่าเหยียบโลกไปขายเนี่ย

ใช้ได้หลายวิธีนะอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวเสร็จ

คนก็ ต้องอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวเสร็จ ตอนเปียกหรือตอน
ตัวเรายังหมาดๆอยู่ ยังหมาดๆอยู่ เหมือนแป้ง เป็นไงครับพี่ป้อง เหมือนแป้งครับ เหมือนแป้งเลยใช่ไหมครับ เหมือนแป้งธรรมดานะ ค่ะ อ๋อ สบายใจแล้ว โอ้ย
ดีขึ้นเยอะครับผม ไปได้สูตรนี้มาจากไหนครับ อดีตเนี่ยผมเป็นลูกน้องร้านขายยาคือ ช่วงนั้นเขาไต่เต้ามาเป็นหลงจูละ ครับ
อ่าก็คือสั่งตามออเดอร์ที่ลูกค้า
ค้าสั่ง ครับ ถ้าเอาใบสั่งมาแล้วก็ปรุง
อันนี้ก็มีพี่พยาบาลคนหนึ่งเขาเอาตำราใบนี้มาให้ผมปรุง ครับ ผมมองเสร็จปุ๊บดูคือมันไม่เคยเห็นตำ
นี้ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ถามพี่ว่าพี่เอาไปทำอะไร
เขาบอกอ๋อตำรานี้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วใช้ระงับกลิ่น
เต่ากลิ่นรักแร้ถ้าเฮียมีปัญหาเรื่องกลิ่นเต่าบอกลอง

ภรรยาผมเนี่ยก็มีวันหนึ่งเขาก็มาทักผมว่าเฮียเสื้อเฮียตรงใต้วงแขน
เนี่ยไปโดนอะไรมาเหลืองๆซักไม่ออก หมอผมใช้พวก พวกโลออน นะมันมีแอลกอฮอล์นะก็ทำให้รักแร้มันมีปัญหา ก็เอาลองทำตัวนี้มาใช้ ครับ เราก็เลย ลองทำตัวนี้แล้วเราก็เลยเลยใช้เองด้วย โอ้โหทายแล้วมันแห้งสบาย
ปัญหากลิ่นปัญหาเหงื่อไม่มีภายในหนึ่งวัน เฮ้ยมันดีจังเลย ดีจังเลย เฮียก็เลยได้ไอเดียตรงนั้นแล้วก็เริ่มทำขายเลยเหรอคะ น่าใช้น่าใช้ ยังยังยังยัง
ตอนนั้นยังเป็นลูกน้องอยู่ยังไม่มีไอเดีย
ยังไม่มียังไม่ได้คิดจะทำขาย
อยากรู้จังเลยว่าในนี้มันมีอะไรพิเศษมันมีอะไรผสมบ้างอะครับค่ะ

แต่สารส้มตัวนี้ต้องผ่านกรรมวิธีก่อน
ต้องบอกว่าตั้งแต่เฮียเริ่มทำกันสี่คนในครอบครัวนะคะ

จนตอนนี้เห็นว่าขยับขยายเป็นโรงงานแล้ว

สินค้าทุกตัวในนี้ก็หาซื้อได้ง่ายแล้ว

เฉพาะเซเว่นก็หมื่นกว่าสาขานะ
แล้วพอเข้าเซเว่นแล้วยอดขายนี่พลิกขึ้นเป็น

เดี๋ยวเราไปดูโรงงานของเฮียกันเลยดีกว่าค่ะ

และตอนนี้ครับโรงงานของเฮียเต่า
พัฒนามาจากการบดในครัวเรือน

ที่แรกเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
จะเป็นโรงเตรียมวัตถุดิบสมุนไพรต่าง

ที่โรงงานย่านสุขสวัสดิ์แห่งนี้
ครับผมห้องนี้เป็นห้องบรรจุภัณฑ์ครับผม
ขั้นตอนก็คือหลังจากเราบดเสร็จแล้ว
แล้วก็ผสมเสร็จเรียบร้อย
ทุกขั้นตอนเรียบร้อยก็จะมาเทลงมาในอ่างอันนี้นะ
แล้วก็หลังจากนั้นเครื่องจะอัตโนมัตินะดูดขึ้นมา
นะแล้วก็เราก็มีการตั้งน้ำหนักว่าเราต้องการเท่าไหร่
เราก็จะแผนกบรรจุก็จะชำนาญนะ
หลังจากบรรจุเสร็จก็มีการปิดจุก
ปิดจุกเสร็จแล้วมีการปิดฝา
ปิดฝาเสร็จแล้วก็ใส่สายพานลำเลียง
เพื่อที่เข้าไปขั้นตอนต่อไป
นะอันนี้ก็คือขั้นตอนบรรจุ
ต่อวันก็เป็นแสนขวดนะ

กรอกกันมาเลยนะครับคุณพี่
ฝั่งนี้เนี่ยมีการกรอกลงขวด
แล้วก็ส่งต่อไปปิดฝาติดฉลากเข้าไป
ก็เป็นอันเสร็จสับออกมาเป็นน้องเต่าเหยียบโลก

ถึงจะไม่ใช่โรงงานขนาดใหญ่โตมากมาย
แต่ความสำเร็จไม่ธรรมดาเลยนะครับ
บอกเลยว่ายอดขายเนี่ยเกินร้อยล้านทุกปีนะครับ

เฮียเคยไปดูหมอดูมาเยอะมาก
แต่ว่าหมอดูทุกคนเนี่ยทักกันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย
ว่าเฮียเนี่ยไม่มีดวงเป็นเท่าแก่

คือเรื่องของเรื่องผมเนี่ยเป็นเด็กนครปฐม

หลังจากเข้ากรุงเทพเนี่ยหยุดครั้งแรกเลย
จำได้ว่าหยุดวันแรกเดือนเราหยุดแค่หนึ่งวัน

แต่ละคนก็ทักว่าผมเนี่ยไม่มีดวงเท่าแก่

ดูคนนี้เขาค่อนข้างจะดูละเอียด

เวลาดูต้องดูวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟาก

ลักษณะท่าทางโงเห้งราศีดูจนหมด

ผมถามว่าซิงแซอายุสามสิบได้เป็นเท่าแก่ไหม

ปลอบใจตัวเองนะว่าหมอดูก็คู่กับหมอเดา

เวลาเราไปดูหมอดูอันไหนที่แบบเขาบอกว่าดวงไม่ดี

เฮียมีหลักการยังไงในการใครมาทักอะไร

เอาเงินไปจ้างให้ผมไปหาหมอดูผมไม่ต้อง

คือให้ดูฟรีก็ไม่ดูแล้ว อ่าฮะ นี่

เพราะว่าผมยึดถือธรรมะที่สูงส่ง

ซึ่งเป็นธรรมมัศจรรย์

ที่พระพุทธเจ้าเทศนาแปะไปสุดท้ายว่า
มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีธรรมธาตุพุทธะที่สูงส่ง
เราจะสามารถดึงพลังชีวิต
สติปัญญาความรู้ความสามารถที่

คือสามารถสวดมนต์ได้ทุกอิริยบท

เพราะฉะนั้นหกคำนี้คือชื่อของพระพุทธ
เมื่อเราสวดท่องบทหกคำนี้
ก็เหมือนกับเราจะเรียกดึงพลัง
ชีวิตพระพุทธที่นอนสงบดิ้งให้ตื่นขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเราเราสวดมนต์แล้วที่ผมสามารถสัมผัสได้
ก็คือเราจะจิตใจเย็นลง
แล้วก็จังหวะชีวิตเขาจะดี
ทำอะไรก็มีปัญญาของพระพุทธไม่วู้วาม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
คือขอในเรื่องที่เป็นไปได้ใกล้ตัวแล้วก็พยายามไปด้วยครับ
ว่าพอเริ่มสวดมนต์แล้วเนี่ยขอแล้วเนี่ยเห็นว่าชีวิตเฮียเนี่ยเปลี่ยนพลิกจากแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย

อย่างที่ผมบอกมาว่าหมอดูหลายคนทักว่าผมไม่มีดวงเท่าแก่
เมื่อเราสวดมนต์แล้วก็ทำให้นำพา เอ่อเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตอะ
อดีตผมเคยตกงานครับตกงานอยู่หกเดือนเต็ม
ครับนะแล้วช่วงนั้นเองก็เหมือนกับมีเทศธรรมบาล
หลังจากเราสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง
ก็ไปเที่ยวบ้านของญาติญาติคนนี้ก็คุ้นเคยกันใช่ไหม
เขาก็มาทักผมว่าเฮียหรืออยู่ร้านขายยา
ต้องยี่สิบสามสิบปีความรู้เรื่องยาจีนก็มีเยอะเยอะ
ทำไมไม่รู้จักผลิตพวกสมุนไพร
ไปส่งตามร้านเสริมสวยไปฝากเขาขายก็ได้ครับ
เนี่ยอันนี้ก็คือจุดเหมือนกับเหมือนกับเขา
ปกติเราจะมองที่ไกลตัวใช่ไหมว่า

แต่อันนี้ผมก็ตอนแรกก็นึกไม่ถึง
คือใช้กับตัวเองแต่ว่าไม่เคยคิดจะทำขาย
พอญาติคนนี้มาทักปุ๊บผมก็เลย

เติบโตขนาดนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกนะว่าชีวิตของเฮียเต่านะครับ
และครอบครัวเนี่ยมีความผูกพันกับเต่า

ตั้งแต่ชื่อแบรนด์ก็ชื่อเต่าเหยียบโลก

จนกระทั่งเรียกว่าเฮียเนี่ยเต่าเต็มบ้านเลย

คือเต่าเนี่ยบอกก่อนว่าเต่าเนี่ย

แล้วก็สำคัญที่สุดอายุยืนยาว

ทำให้กิจการเราเจริญรุ่งเรือง

เป็นเรื่องความเชื่อแล้วเรา ที่บ้านรูปปั้นเต่า

ถ้าลองนับดูเอาคร่าวก็ได้

โอ้โหถ้าเต่าเล็กน้อยก็น่าจะเป็นร้อย
โอ้เป็นร้อย ร้อยตัวเป็นร้อยตัว

แล้วเวลาคนที่มาซื้อของ

น้ำขาวตากระต่ายบิน อะไรประมาณนี้ โลโก้ต่าง
ก็ตะขาบห้าตัว อย่างของเราแรกเริ่มเราเราชื่ออะไร
ก็ชื่อเต่าเลย ตั้งชื่อเลยว่าชื่อจับเต่า ชื่อเต่า ตอนแรก
ชื่อเต่าคือชื่อยี่ห้อจับเต่า ถูกต้อง อ่า อ๋อก็คือตรงๆเลยนะเฮียเนาะ
แล้วอย่างนี้คนมาซื้อเขาก็จะเขินไหมครับว่ามาซื้อแปลว่าอุ้ย
ฉันตัวเหม็นมันมันจะเขินอายตอนซื้อ ถูกต้องถูกต้อง
คำถามนี้ตรงประเด็นเลยครับก็ลูกค้าเขาไม่กล้าเรียกจับเต่า
ครับนะเขาก็จะเรียกว่าเต่าเหยียบโลกแต่ผมก็เลยคิดว่า
จับเต่าไม่มีคนเรียกผมก็ให้อินเตอร์ขึ้นมานิดนึง
ตั้งเป็น เจ ที ตาเต่าเหยียบโลก เจ ที อ๋อ เจ ที ย่อมาจาก
จับ เต่า ให้มัน อินเตอร์ แล้วมันได้ผลไหมครับ จับ เต่า เต่าเยอะครับ
ไม่มีคนเรียก มีแต่คนเรียกเต่าเหยียบโลก อ่าก็คือเรียกตามภาพ
ตามโลโก้ คือผมคิดว่าเต่ามันก็มันก็สื่อถึงกลิ่นเต่าด้วย ครับ
แล้วเต่าก็เป็นสัตว์มงคลด้วยถ้าเอาเต่าเอาเต่าไปเหยียบบนลูกโลกมา
เราก็สามารถไปได้ทั่วโลกเพราะว่าทั่วโลกคนก็มีปัญหาเรื่องกินเต่ากันเยอะเยอะ
นี่ไง ไประดับโลกระดับอินเตอร์เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหนั่นก็เต่านี่ก็เต่าเต่าเต็มไปหมดเลยล่ะครับ
ตั้งแต่ทำธุรกิจเต่าเหยียบโลกมาเฮียเต่าก็สะสมไว้เต็มบ้าน
บ้างก็สั่งทำขึ้นมาอย่างเต่าสีทองอารามตัวนี้นี่แหละครับ
เต่านี่อันดับแรกก็คือเป็นสัตว์มงคลนะแล้วก็อายุจะยืนยาว
เต่าเนี่ยจะมีความซื่อสัตว์นะแล้วก็เต่าเนี่ยเลี้ยงแล้ว
อันนี้ที่ตามความเชื่อของผมนะเลี้ยงแล้วเราก็จะเฮ่งๆนะฮะ
ทำอะไรก็ลาบลื่นนะครับตัวผมก็รักเต่ามาตั้งแต่เล็ก
อันนี้ที่บ้านผมจะมีเต่าหลายชนิดเต่าปั้นเอ่ยเต่าเงินเต่าทอง
ทั้งเต่าตะโนดน้ำเจิดเต่าซูคาต้า
ซื้อมาเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเพิ่งจะสี่สิบเก้าโลตอนนี้
เพิ่มมาเป็นห้าสิบห้าโลแล้วอายุประมาณยี่สิบปีครับผมตัวนี้
เดี๋ยวมาอาบน้ำให้น้องโชคนะครับน้องโชคครับ
สองตัวนี้เฮียบอกว่าซื้อมาตัวละหกหมื่นเชียวนะครับ
และต้องพาเขามาอาบน้ำและก็ปล่อยให้เดินเล่นต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
ในพื้นที่ว่างข้างบ้านแบบนี้นี่แหละครับ
โอ้โห เลี้ยงแล้วรวยขนาดนี้ผมเลี้ยงบ้างดีกว่าเนี่ย
ตอนนี้เลี้ยงอยู่สอง สองข้างเลย รีบเอาไปใช้เลย
เดี๋ยวเอาไปใช้หายเลย ครับผม ให้คุณทั้งโต๊ะเลยค่ะ
เลี้ยงแล้วมันเฮงอย่างนี้เลยเหรอครับก็ราบลื่นนะทุกอย่าง
ธุรกิจราบลื่นตอนนี้โควิดนะเราก็ไม่สะเทือน เฮ้ย
ยอดขายตกไหมครับ ก็นิดหน่อยนะแต่ไม่ตกมาก นิดเดียวไม่สะเทือนนะฮะ
เห็นบอกว่าโควิดทำอะไรเฮียไม่ได้แล้วที่สำคัญเข้าหน้าร้อนแล้ว
เฮียนี่นั่งยิ้มแป้นเลยหน้าร้อนขายดีเหรอครับ ขายดีขึ้นครับ
เพราะว่าปัญหาเรื่องกลิ่นรักแร้มีกันเยอะ อ๋อใช่ไหม
นี้วัยรุ่นก็หันมาใช้กันเยอะเพราะมันใช้แล้วแห้งสบาย
จริงจริงมันมันสร้างความมั่นใจด้วยอย่างเวลาเราออกกำลังกายอย่างเงี้ย จริงอืม
ไปที่ร้อนแล้วแบบ ผมเห็นทุกคนเหงื่อเป็นวงเลย
ก็คนหนึ่งอะใช่ไหมฮะมีปัญหาแล้เปียก
ต้องจัดกันนะครับรับรองว่าเราจะมั่นใจมากขึ้น
ขอบคุณแม่เนยนะครับที่ช่วยปิดให้ นะฮะนอกจากบทสวดมนต์ที่ทำให้เฮียเขา
ขึ้นแล้วนะฮะสัตว์เลี้ยงมงคลก็ด้วยนะฮะ
และส่วนหนึ่งครับที่ทำให้แบรนด์เต่าเหยียบโลกนั้นเติบโตมาอย่างยาวนานนะครับ
ก็คือยอดขายเนี่ยก้าวกระโดดเลยนะฮะจากหลักแสนมาเป็นร้อยล้านได้
เพราะน้องเต่ารุ่นที่สองใช่ไหมครับพี่ ถูกต้องครับผม
ก็มีน้องโอนะซึ่งเป็นลูกชายคนเล็ก สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาเหรอมาเหรอสวัสดีสวัสดีนะครับ นี่เป็นน้องเล็ก
ยอดขายก้าวกระโดดแบบนี้ค่ะทำยังไงบ้างคะน้องโอ
ก็ผมว่าจริงแล้วจุดเริ่มต้นที่ทำให้ยอดขายมันโตขึ้นมาได้ต้อง
ต้องเป็นเพราะคำว่าครอบครัวเลยครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ป๊าก็จะพาไปตรวจตลาดพี่น้องแต่ละคนเนี่ยจะสลับกันไป
รู้สึกว่าเติบโตขึ้นมากับธุรกิจของเต่าเหยียบโลก
กระทั่งวันหนึ่งเนี่ยที่เราทุกคนเรียนจบมาครับ
เรามาช่วยเอาเต่าเนี่ยพัฒนาที่เรียกว่าติดปีกเสริมภาพลักษณ์ให้สวยงาม

อนาคตเราก็เลยมองว่าจะพัฒนาต่อยโลกธุรกิจของคนไทยครับ
เติบโตไปเป็นสักยอดขายอันดับสามของประเทศเลย

แล้วก็ทุกคนกล้าที่จะพูด

ธุรกิจเนี้ยให้เราสารต่อค่ะ ครับจริงๆก็เห็นป๊าเหนื่อยมาตลอดนะครับทั้งขับมอไซค์
เรียกได้ว่าตากแดดตากฝนก็คือทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวมาตลอดจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าครอบครัว
จะพูดเสมอว่าเรามีอยู่มีกินสุขสบายได้ก็เพราะว่าเต่าเหยียบโลกเพราะฉะนั้นก้าวต่อไป
ผมกับพี่ๆแต่ละคนเนี่ยก็อยากจะสร้างธุรกิจให้เรียกได้ว่าเราทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตพัฒนาแล้วก็ทำให้ป๊ากับม้าภูมิใจครับ
แล้วคุณพ่อครับมีอะไรอยากส่งต่อฝากถึงลูกชายหน่อยครับ
ก็คือที่ผมบอกทุกครั้งนะว่า
เราโชคดีที่ได้เกิดมาอยู่ประเทศไทย
เพราะประเทศไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสนะ

เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์

เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทำให้แบรนด์สินค้า

เราเนี่ยสามารถกระจอนกระจายไปได้ทั่วโลก

ก็ฝากลูกทั้งสามคน

จากขับมอเตอร์ไซค์ส่งของธรรมดาได้เลยนะครับ
จนกระทั่งมาเป็นธุรกิจร้อยล้านได้

เฮียเต่าสมชายจันทิพย์วงและคุณโอนะครับ

คุณครับ เอาพี่ป้อมพี่ป้อม
ป้องป้องก่อน